ไทยจัดรายการนี้ถือว่าดีมากนะครับ จะเป็นรายการที่หลายคนนั้นจดจำแล้วก็น่าจะมีนัดกันทุกปีนะครับ
ในกรณีที่เรานั้นเข้ารอบสุดท้ายนะครับ อุ่นเครื่องเตรียมความพร้อม
คู่นี้มีผลกับไทยนะครับ ก็คือญี่ปุ่นซึ่งเกมแรกแพ้ไทยหนึ่งต่อสอง
เจอกับทางเกาหลีเหนือนะครับที่เล่นเป็นเกมแรก สายละสามทีมนะครับ
เอ็มร้อยห้าสิบครับ เพียงแค่ห้าทีแรกก็นำไปก่อนนะครับ
ทางญี่ปุ่นนะครับจากทาง นากานุมะนะครับ
แล้วจากนั้นก็หนี สองศูนย์ นะครับ อิซึกะอุระตะกัปตันทีมเปิดให้กับ
อายาเซอุเอดะนะครับหม่งเข้าไปจากนั้นครับไทกิฮิราโตะจ่าย
หักกลับมาให้กับทางชิออนอิโนเอะนะครับ ยิงให้กับญี่ปุ่นนำ สามศูนย์
ครึ่งแรก ก็ไม่คิดว่าสกอร์จะขาดขนาดนี้นะครับ
เพราะว่าเกมรับของเกาหลีเหนือก็มียี่ห้อแล้วนะครับ
ว่าค่อนข้างจะเสียประตูยากแต่ญี่ปุ่นเจาะดีจริงครับ
อายาเซเวดะนะครับ สอดทะลุแนวรับแล้วก็หลุดเข้าไปยิงให้กับญี่ปุ่น
หนีห่างสี่ต่อศูนย์ครับนาทีห้าสิบหก
ก่อนที่ทางโจโซซองนะครับของทางเกาหลีเหนือครับ
โดนแดงไล่ออกเลยครับ เหลืองที่สองนะครับ
ผู้ตัดสินเป่าโค้ดนะครับศิวกรภูดมครับ
จากนั้นครับ ทางคิมนำอิลก็โดดเหลือที่สองไล่อ่อยนะครับ
เหลือเก้าคนนะครับนาทีแปดสิบห้าทางเกาหลีเหนือ
ก็เป็นว่าไม่มีสกอร์เพิ่มครับจบเกมญี่ปุ่นชนะ สี่ศูนย์ นะครับ
เก็บสามคะแนนก็เพิ่มโอกาสในการเข้ารอบรองชนะเลิศครับ
ส่วนเกาหลีเหนือนั้นก็ยังไม่มีแต้มนะครับต้องไปตัดสินกับทีมชาติไทย
ในเกมสุดท้ายของกลุ่ม เอ ครับ เราเล่นเสมอก็เข้าที่หนึ่งนะครับ
เล่นในรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับไทยเจอเกาหลีเหนือวันพรุ่งนี้นะครับ
สิบสาม ธันวาคมย้ำกันหน่อยครับเวลาสองทุ่ม